เหลือเกินว่าเป็นข่าวที่คุณผู้ชมจะยิ้มทั้งน้ำตา
ความรักของคุณพ่อคนหนึ่งยิ่งใหญ่มากครับ
เป็นโชเฟอร์แท็กซี่พ่อลูกอ่อน
ไปรับลูกมาเลี้ยงตัวเองขับรถไป
เลี้ยงลูกทารกอายุเจ็ดเดือนไปคุณผู้ชม
ผู้โดยสารเห็นแล้วบอกขอถ่ายรูปหน่อย
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาเห็นแล้วเขายิ้มทั้งน้ำตา
ทราบซึ้งในความรักของพ่อคนนี้
ทราบซึ้งในสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำเพื่อลูกคนนี้
แล้วอยากจะให้ผู้โดยสารที่เห็นเนี่ยอุดหนุนเขาหน่อย
ดูสิคือพ่อแม่ทำได้ทุกอย่างนะใช่ไหม

ตั้งแต่กี่เดือน สองสาม เดือนตอนนี้ เจ็ด เดือนแล้วนะ ใช่ใช่ใช่นะครับโชเฟอร์แท็กซี่พ่อลูกอ่อนคนนี้กระเตงกระเตงลูกน้อยบนรถเนี่ยแหละครับนะตัวเองก็ขับรถไปลูกก็นอนกินนมอยู่ในเปข้างเบาะข้าง
ข้างคนขับนอนไร้เดียงสากินนอนอยู่บนรถแท็กซี่คันนี้นะครับ
ภาพนี้ผู้โดยสารผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่า
พ่อแม่พี่น้องชาวปากเกร็ดที่เห็นโพสต์นี้
อยากให้เห็นหัวใจคนเป็นพ่อเห็นแล้วยิ้มทั้งน้ำตา
แท็กซี่สีชมพูทะเบียนท้อทหารลจุฬาสองเจ็ด
โจคุณพ่อคนขับอยู่ที่ระแวกปากเกร็ดนนทบุรี
ใกล้ก็ใช้บริการกันได้นะคะช่วยกันค่ะ

ทีมข่าวโทรไปหาพี่โจครับพี่โจครับ
หรือว่านายกิตติพงศ์เป็นโชเฟอร์พ่อลูกอ่อนคนนี้
เขาบอกว่าเขาพาลูกเนี่ยชื่อว่าน้องเคนะ
มาเลี้ยงบนรถเนี่ยตั้งแต่สามเดือน ตอนนี้เจ็ดเดือนแล้วนะฮะ
ขับรถอยู่ย่านแจ้งวัฒนาปากเกร็ดนนทบุรีนะฮะ

ส่วนคำถามคือทำไมต้องเอาลูกมาเลี้ยง
เพราะภรรยาทำงานเป็นผู้ช่วยเพศสัตว์อยู่ที่โรงพยาบาล
ทำงานทุกวันรายได้ก็ไม่มากพอที่จะมาเลี้ยงลูก
ช่วงโควิดสิบเก้ารถเองก็วิ่งก็ไม่ค่อยได้เงิน
กลัวจะไม่มีความผูกพันกับลูกด้วยก็คือตัดสินใจ
อารามจะเอาลูกไปฝากคนเลี้ยงคือก็อยากจะให้ลูกผูกพันกับตัวเองนะฮะ
ก็เลยตัดสินใจกระเตงกระเตงลูกขับรถไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วย
ภรรยาก็ไปทำงานไปด้วยเพราะว่าทำงานคนเดียวมันก็ไม่พอ
คือไปจ้างเขาเลี้ยงมันก็ต้องเสียค่าจ้างนะ
เงินก็ไม่พอหรอกครับจะให้เมียทำคนเดียวตัวเองดูลูกมันก็ไม่ไหว
ก็ต้องช่วยกันทำมาหากินสองคนกันไปนะฮะ
พี่โจโชเฟอร์คนนี้เขาบอกอยู่ว่าผมเนี่ยไม่ต้องการรับเงินบริจาคนะ
ผมไม่ต้องการผมไม่อยากจะสร้างเรื่องดราม่ามาให้คนสงสาร
ให้คนมาช่วยผมแม้ว่าจะมีคนติดต่อมาขอบริจาคแล้วก็ตาม
แต่ผมไม่รับนะย้ำพี่โจไม่รับนะฮะเพราะไม่ได้เดือดร้อนอะไรมาก
ถึงขนาดต้องรับเงินบริจาค แค่อยากให้ลูกค้าเรียกแล้วใช้บริการเขา
โดยที่ไม่รังเกียจเขามากกว่าเพราะแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเขามากพอแล้ว
ขอให้นั่งรถเขาโบกเขาเขามีเงินจากการขับรถก็พอ
ใครอยากใช้บริการเบอร์นี้คุณโทรไปเรียกเขาใช้บริการ
แต่ไม่ต้องบริจาคให้เขานะฮะ
อยากจะใช้บริการแถวปากเกร็ดแจ้งวัฒนนนทบุรี
เรียกคุณโจมารับผมหน่อยคุณโจมารับฉันหน่อย
ไปส่งตามปลายทางแล้วก็ให้ค่ารถเข้าไป
อันนี้เขาพอแค่นั้นไม่ต้องบริจาค
เขาบอกว่าไม่ต้องดราม่ากับเรื่องนี้เพราะเขาทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ

เห็นแล้วก็ซึ้งใจนะยิ้มทั้งน้ำตาจริงนะ
พี่โจก็ดูแลเรื่องความสะอาดหน่อยละกัน